เอาล่ะเรื่องของของกินยังไม่หมดเมื่อสักครู่คุณพาไปที่ไหนนะ

พังงาใช่ไหมยังอยู่ที่ภาคใต้
คุณผู้ชมครับจะพาไปที่อีกหนึ่งจังหวัดปักหมุดกันไปที่สุราธานีครับ
นี่พาไปที่จังหวัดนี้ไปดูของกินเหมือนกัน
แต่ของกินของผมมาแบบครบเซตทานได้เลย
นั่นก็คือก๋วยเตี๋ยวนั่นเองไปดูกันหน่อยครับ
ก๋วยเตี๋ยวที่ว่าไม่ธรรมดาครับเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูสูตรโบราณ
เขาบอกว่าแปลกกว่าร้านอื่นร้านนี้ชื่อว่าร้านก๋วยเตี๋ยวหม้อแกงนั่นเองครับ
อยู่ในอำเภอชายาจังหวัดสุราธานี
เห็นไหมล่ะครับหน้าร้านของเขาหม้อแกงสีน้ำเงินเข้มถูกวางเรียงเอาไว้อย่างเป็นระเบียบสมชื่อจริง
กำลังลวกลวกอะไร ลวกตับ ตับตับตับ้ ตับ ตับตับตับตับ ใช่หลายชิ้นหลายอันเลยทีเดียวนะครับ ร้านนี้ครับขายก๋วยเตี๋ยวหมูสูตรโบราณ ซึ่ง เป็นของทางอำเภอ ตับ โอ เยอะ เลย มีหลายตับเลยคุณ ค่ะ โอ้โ ฮ
หม้อแกงโบราณเป็นการสร้างจุดขายอีกอย่างหนึ่งด้วยครับ อ๋อแบบนี้เลย อ๋ออันนี้มันมันมันฉีกแนวอยากจะได้แบบ ไม่เหมือนคนอื่นเขาอะ
อยากจะได้แบบอะไรที่แบบเหมือนคนอื่นเรา มันซ้ำๆ
เดิมเราก็ฉีกแนวออกไปมันมันได้รสชาติได้ ได้อะไร
ที่มันเป็นไม่เหมือนคนอื่นเขาแค่นั้นครับ เป็นความ
ชอบส่วนตัวรวมทั้งรวมทั้งกับกับแฟนด้วยแฟนที่เขาจะเป็น
คนชอบของเก่าแต่ง ของเก่าๆอะไรพวกนี้แล้วก็ รวมๆกัน
ความคิดก็รวมๆกัน เป็นไงเห็นแล้วอยากจะยกชามขึ้นมา
มันเป็นแบบว่าไอเดียของร้าน
ที่เป็นจุดขายได้ดีมากเลยนะสำหรับการใส่ภาชนะรูป
ร่างต่างๆรูปทรงต่างๆแบบนี้ค่ะ อ่าแล้วก็นอกจากนี้
ดูสิเขามีมุมเก๋ ต้องขี่มอไซค์กลับบ้านเหรอ
จะบอกว่ากินก๋วยเตี๋ยวไปนั่งอยู่บนอานมอเตอร์ไซค์ไป

นึกว่าตรงนี้ให้จอดรถแต่จอดได้คันเดียวนะที่นี้
แท้ที่จริงแล้วมันเป็นการสร้างมุมน่ารักสร้างมุมเก๋เอาไว้
ลูกค้าเนี่ยนะก็ไปนั่งแล้วก็เซลฟงเซลฟี่ถ่ายรูป
ไปโพสต์ลงในโซเชียลในเฟซบุ๊คเฟซบุ๊คก็ว่าไป

ทำไมเห็นค่ะเห็น ไม่ต้องซื้อครับแจกฟรี

ฟรีให้กับลูกค้าเลยนะครับ
ก็ร้านนี้ถือว่าใจดีใจดีจริง
ได้ทานก๋วยเตี๋ยวด้วยแถมได้ทานกล้วยฟรีอีกต่างหาก

ก็สามารถขายได้ถึง สองร้อยถึงสามร้อย ชามต่อวัน
ที่เขาอาจจะเพิ่งเปิดขายมาได้หนึ่งสัปดาห์เนี่ยแต่จริงๆแล้วสูตรเขาเป็นสูตรโบราณนะ ขายมานานแล้วด้วยไปลองชิมกันได้นะครับคุณผู้ชมครับ ค่ะ อืม ก็โบราณจริงอะดูจากฝาผนังเนี่ยผุแล้วเหมือนกันเหมือน หลังบ้านเราเลยคุณ ครับ เขาตั้งใจ ทำให้ มันดู เป็นแบบ ว่าวินเทจ เออวินเทจ แบบว่าคลาสสิกคลาสสิกไง หน้า ผมนี่คลาสสิก หล่อแบบโบราณมีอะไรไหมเออ ใช่สีเดียวกันเลยอะ อ๋อ อะไรนะเออแล้ว หน้าคุณนี่ทำให้วินเทจ ทำไมอะ เอ อนะก็เป็นบรรยากาศค่ะ